คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาติดตามเรื่องของ
คดีพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายครับ
ในวันนี้ทางด้านของคณะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกาย
ออกมาบอกว่าการที่จะให้ทางด้านของแพทยศภา
เข้าไปตรวจสอบอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยภายในวัดนั้น
ต้องรอให้แพทย์ประจำตัวของพระธรรมชโยนั้นเป็นผู้ตัดสินใจครับ

เรื่องของการมอบตัวของพระธรรมชโยด้วยครับ
นายองค์อาจธรรมนิษฐาโคศกคณะศิษยานุสิต
กล่าวถึงกรณีที่พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
โดยมีเงื่อนไขว่าขอปฏิเสธที่จะตอบคำถามในเรื่องนี้
โดยให้เหตุผลว่าวันนี้เป็นวันพระจึงไม่ต้องการจะตอบโต้ครับ
ส่วนกรณีที่แพทยศภาเตรียมผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่าง
มาตรวจสอบอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยที่วัดพระธรรมกาย

นายองค์อาจระบุว่าปัจจุบันนั้นยังไม่สามารถตอบอะไรเรื่องดังกล่าวได้มากนัก
เพราะต้องรอความชัดเจนและหนังสืออย่างเป็นทางการจากแพทยศภาก่อน
หากได้รับหนังสือแล้วจึงจะกราบเรียนพระธรรมชโย
และเป็นอำนาจของแพทย์ที่ทำการรักษาอาการอาภาษณ์เป็นผู้พิจารณาครับ
ด้านในแพทย์สัมพันธ์คมฤทธิเลขาธิการแพทยศภาระบุว่า
ขั้นตอนระหว่างนี้แพทยศภายังคงรอหนังสือยินยอมให้ตรวจวินิจฉัย
และเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณชนจากพระธรรมชโยภายในสัปดาห์หน้าครับ
หากพระธรรมชโยไม่ยินยอมเรื่องนี้จะยุติไป
แต่หากยินยอมจะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมกรรมการแพทยศภา
วันที่ เก้า มิถุนายนนี้ และจัดตั้งกระบวนการตรวจสอบขึ้นมาครับ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบพันโทนายแพทย์สิริพงศ์พัฒนธนาวิสุทธิ์
ผู้ออกใบรับรองแพทย์ให้กับพระธรรมชโยยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบในสองส่วน
คือส่วนข้อที่จริงอาการของผู้ป่วยว่าได้เข้าตรวจจริงหรือไม่
รวมไปถึงจะตรวจสอบเรื่องของความเห็นของแพทย์ที่ให้พักรักษาตัวห้ามเคลื่อนไหว
มีความเห็นชอบหรือไม่นะครับ
ขณะที่บรรยากาศภายในวัดพระธรรมกายก็มีคณะศิษยานุสิตเดินทางมาร่วมทำบุญ
ในพิธีปุพพเป็ดพีนะครับครั้งที่สิบซึ่งเป็นงานประจำปีของวัดภายในงานเอง
ก็มีคณะสงฆ์จากภาคอีสานได้ร่วมกันถวายกำลังใจให้กับพระธรรมชโยด้วยนะครับ
นอกจากนี้มูลนิธิพระธรรมกายมีการทำพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้ง
เพื่อส่งไปช่วยเหลือให้กับคณะสงฆ์ตำรวจทหารครูอาจารย์และประชาชน
ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ต้องติดตามกันต่อไปว่าทางด้านของแพทย์ผู้ตรวจอาการของพระธรรมชโยจะตัดสินใจ
ให้ทางด้านของแพทยสภาเข้าไปตรวจสอบอาการของพระธรรมชโยในวัดพระธรรมกายหรือไม่นะครับมา